ทุกผู้ชมครับ เราตามให้ต่อเรื่องนี้ครับ
วันนี้มีผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะตกลงกระดูกหรือไม่กระดูก
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายสถาพรพรแสนอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งตอนนี้ชาปนกิจไปแล้วหลังจากประสบอุค่ะ
นะครับ พอชาปนกิจเสร็จถึงขั้นตอนการเก็บกระดูก
นี่เป็นช่วงที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ ค่ะ
อยู่ซ้ายมือตรงขอบทางเนี่ย พอจังหวะจะหลบคันนี้แล้วไม่พ้น อืม
ไม่พ้นก็ชนเข้าไปเต็มเต็มเลยค่ะ ความโชคร้ายก็คือ
ร่างเนี่ยกระเด็นมาอยู่กลางถนน แล้วรถคันนี้เขามีกล้องหน้ารถเขาตามมา ค่ะ
เขาเบรกไม่ทัน มันไล่เลี่ยกันกระชั้นชิดอะนะคะ ก็ทับไปเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ หก สิงหาคมนะครับที่มีพิธีชาปนกิจศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงต้นเดือนนะครับทีนี้วันที่ไปเก็บกระดูกเนี่ย
พระที่วัดศรีกันที่เขตดอนเมืองที่ทำพิธีชาปนกิจ
นี่ฮะบอกกับ พ่อแม่ครอบครัวของผู้ตายบอกว่า
นี่มีกระดูกชิ้นหนึ่งนะโอ้โหมันน่าแปลกใจมาก
มันมีตัวอักษรอย่างนี้เลยทั้งตัวเลขทั้งภาษาอังกฤษนะ
เป็นเลขรหัสแบบนี้อย่างที่ท่านก็ตามข่าวกันมาเมื่อวันก่อน
ที่เราเล่าให้ฟังนะครับ ทางครอบครัวบอกว่าทางวัดก็ยืนยัน
เราก็ไปคุยกับทางวัดทางวัดก็ยืนยันเหมือนกับที่บอกกับครอบครัวบอกว่า
ก่อนจะทำพิธีชาปนกิจในลงในโลงที่ร่างกายของผู้ตาย
ตรวจสอบเช็คดูเรียบร้อยไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรทั้งสิ้น
ค่ะทางวัดก็ถามไปยันกู้ภัยที่พาศพมาส่งเลยด้วยซ้ำ
ก็ยืนยันว่าดูแลมาอย่างดีไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรทั้งสิ้น
แต่มันคืออะไร ทางครอบครัวของคุณสถาพรก็อนุญาตให้เรานำกระดูกชิ้นนี้
พร้อมทั้งกระดูกของคุณสถาพรจริงจริงที่เก็บมา ค่ะ
เอาไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ อืม
คือเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าเอาอย่างชัดเจนก็ต้องเข้าเครื่องตรวจสอบ
แต่สังเกตด้วยผิวสัมผัสหรือว่าด้วยตาวันแรกที่ไปเนี่ยที่คุณระวีการเอากระดูกไปให้อาจารย์ออสเนี่ยสองชิ้นเนี่ย
อาจารย์ออสบอกนี่กระดูกจริงมันต้องมีลักษณะรูพลุนหน่อย อ่าใช่
แต่ที่เห็นที่มีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ปั๊มปั๊มอะไรแบบนี้เนี่ยอืม
ฉนงฉนวนกันความร้อนอะไรของเครื่องของเตาเผามันหลุดล่อนอะไรออกมาหรือเปล่า
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ออสครับรองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธ
วงศ์ อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

หลังจากที่ตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว
ผลการตรวจวิเคราะห์ของกระดูก

ชิ้นนึงเนี่ยเป็นชิ้นส่วนกระดูกขนาดใหญ่

ได้มาจากชิ้นส่วนที่มีรหัสปริศนา
ที่มีสีขาวขุ่นแต่ไม่มีรูพลุน

ชิ้นส่วนทั้งสองอันออกมาอย่างนี้
หลังจากใช้กล้องจุลทัศน์อิเล็กทรอน

ตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการ

ไม่ใช่กระดูกของมนุษย์ครับ
ท่านผู้ชมฮะอาจารย์ออสยืนยันนะครับ

ก็คือนางสาวปิยชัดนะฮะ

บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
จากการใช้เครื่องกล้องจุลทัศน

และวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุ

เพื่อดูลักษณะทางกายภาพของกระดูก
ทั้งสองชิ้น ใช้เวลาอยู่

ทั้งสองชิ้นเนี่ยคนละชนิดกันเลยนะครับ คือที่กำลังขยายเท่านี้ก็เพียงพอแล้วก็คือที่กำลังขยายเท่านี้สามารถ
เหมือนดูความแตกต่างของตัวอย่างทั้งสอง
คือสามารถดูดูได้แล้วอะค่ะ ใช่ค่ะคือจะเห็นว่าลักษณะโครงสร้างของเขาเนี่ย

แล้วเมื่อเราดูที่กำลังขยาย

คืออันนี้เราก็จะเห็นว่าลักษณะ

ต่างกันอย่างสิ้นเชิง

หนึ่งคือกระดูกแน่นอนของผู้ตาย

บาร์โค้ดเนี่ยเป็นตัวเลขแล้วก็อักษรภาษาอังกฤษเนี่ย

ซึ่งไม่ใช่องค์ประกอบหลักที่จะมีในกระดูกมนุษย์

เมื่อทดสอบเทียบกับกระดูกจริงอีกชิ้นนึงเนี่ย

รวมถึงฟอสฟอรัสด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักที่อยู่ในกระดูกจริงด้วย

ของผู้ตายได้อันนี้อาจารย์ออสบอก

ช่วงแรกเนี่ยนะฮะเทียบกันเนี่ย

และออกซิเจนก็คือซิลิคอนออกไซด์นะครับ
ซึ่งตัวนี้ไปสอดคล้องกับ

ฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในเตาที่หลุดล่วงลงมา

หรืออะไรสักอย่างนะครับที่เป็นรหัสตัวนั้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวอย่างนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง

ตัวเลขเนี่ยยังไม่มีคำตอบนะครับ

แต่ตัวเลขเนี่ยอาจจะเป็นมาจากวัสดุ
แล้วก็วันนี้โชคไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ
เจ้าของไม่ได้ให้ชิ้นตัวนั้นมานะครับ

ตัวซิลิคอนออกไซด์ของเขาเนี่ย
มีการกดทับยังไง

เผาศพมาวิเคราะห์เทียบนะครับ

แล้วมันตรงกันกับไอ้กระดูกบาร์โค้ด
แสดงว่ามันหลุดล่วงมาจากเตาเผาศพจริง
ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าผมว่าก็ชัดเจนแล้วล่ะคือคำคำตอบที่ทาง ครอบครัวผู้ตายเองต้องการที่สุดก็คือมันใช่กระดูกเขาจริงหรือไม่
ซึ่งก็พิสูจน์ชัดเจนแล้วจากวิทยาศาสตร์นะคะว่าไม่ใช่กระดูกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้องใช้การตรวจสอบเพิ่มเติมถึงจะรู้ได้ คือมันจะได้ไม่ต้องไปต่อเรื่องอาถงอาถรรพ์อะไร
โอ้โหมีปั๊มมาตั้งแต่สมัยไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่ามันไม่ใช่นะครับ
น่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับอ่าทุกผู้ชมครับก็ไหนไหนก็ไหนไหน
เอาให้สิ้นสงสัยไปอีกทีนึง เราไปที่วัดเดิมเลยครับที่เผาเนี่ยฮะ ไปไหนต่อคะ
แล้วเจอกระดูกเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องเก็บกระดูกที่นี่อยู่แล้วค่ะ
นะฮะไปคุยกับพระองค์อาจพระลูกวัดศรีกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
พระที่ท่านทำพิธีชาพนักกิจแล้วก็ทำพิธีเก็บเท่ากระดูกในวันนั้น
แล้วก็เรียกญาติโยมของครอบครัวของผู้ตายมาดูนะฮะ ท่านบอกว่า
ก็เชื่อตามผลทางวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมานะ ว่าคงไม่ใช่กระดูกมนุษย์
เพราะทีแรกท่านก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อยอยู่แล้ว
แต่ท่านไม่รู้ว่ามันคืออะไรและยืนยันว่ามันอยู่รวมกับเท่ากระดูกของผู้ตายเขาจริง

คือท่านบอกไม่มีนะในเตาเผาไม่มีฉนวนกันความร้อน
ใช้อิดไงเพราะใช้อิด
แล้วก็มีเหล็กที่ห่อหุ้มเตาเผาไม่มีพวกพลาสติกเลย
นี่ท่านให้เอาออกมาดูเลยเหรอ
อิดอย่างนี้ไฟเบอร์กลาสอะไรก็ไม่มี
และอิฐก็จะเป็นอิฐ อิฐ
จะเป็นอิฐทนไฟ ธรรมดา
แต่ว่าตัวของมันที่ที่มัน
ปัจจุบันก็จะมีแต่เฉพาะตัวโครงสร้างของเตา

ด้านนอกก็จะเป็นโครงเหล็ก
ทีนึงก่อนที่จะ กันกันความร้อนอยู่ด้วย
พวกไฟเบอร์กลาส ใช่ไหม ลักษณะแนวพวก ค่ะ

มันเป็นเหมือนพลาสติกเคลือบใยแก้วอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาเหมือนกับเสริมโครงเหล็กบ้าง
ทำพวกพลาสติกทำป้ายทำถุงผ้าไฟเบอร์อะไรแบบนี้ค่ะ

พระองค์อาจท่านก็เลยตั้งข้อสังเกตครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวขอดูภาพวงจรปิดไม่ใช่วงจรปิด

วันที่คุณสถาพรเกิดอุบัติเหตุก่อนจะเสียชีวิต

ชิ้นส่วนจากรถยนต์หรือเปล่า
หรือว่าจักรยานยนต์หรือว่าอาจจะเป็น

ของรถคันนี้ฮะ ถ้าเกิดจะมีตัวเลขอะไรด้วยนะ อ่า ค่ะ อ่า
บางทีมีปั๊มตัวเลขตัวนูนภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ปิดปั๊มฝังลงไปอะจังหวะที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
มันมีชิ้นส่วนจากรถคันไหนหรือว่าอะไรยังไงมันถูกกระแทกแล้วฝังเข้าไปอยู่ในร่างกายของผู้ตายหรือเปล่า
ค่ะ ทีนี้ตอนทอนชาปนกิจมาเหลือแต่กระดูกมันก็เลยเหลือเศษไฟเบอร์กลาสตรงนี้มาด้วย ค่ะ
ถ้าความเป็นไปได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือ รถจักรยานยนต์ที่ไปชนท้ายรถคันนั้นที่อยู่ข้างทางเนี่ย
ชนกันชนที่เป็นไฟท้ายด้านขวาอืมไฟท้ายนี่แตกนะค่ะ
ส่วนคันหน้าเนี่ยเขาชนก็จะเป็นพวกกันชนของเขาใช่ไหม ฮะกันชนของรถคันที่ขับตามมานะครับที่จะชนด้านหน้า ค่ะ
เรานำภาพความเสียหายของอุบัติเหตุในวันนั้นไปให้น้าแจ่มน้าแจ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์
นะให้ดูแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าชิ้นส่วนชุดไฟท้ายของรถยนต์เนี่ยเป็นไปได้ไหมมันจะมีบาร์โค้ดไหม อืม
มีการตอกฝังตัวเลขอะไรพวกนี้ไหมภาษาอังกฤษอะไรพวกเนี้ยน้าแจ่มบอกว่ามันก็มีนะ
มันก็แตกต่างกันไปตามรุ่นตามยี่ห้อของรถ เบื้องต้นขนาดของตัวอักษรแล้วก็ชิ้นส่วนที่เจอเนี่ย
มันก็มีขนาดที่เท่ากันนั่นแหละจะแตกต่างกันก็ตรงที่ปั๊มตัวเลขกับตัวอักษรว่าจะเป็นนูนหรือว่าจะเป็นสลัก
หากเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ของแท้จะมีบาร์โค้ดกำกับแบบนี้ทุกคัน แต่ต้องดูวัสดุนั้นเนี่ยเป็นพลาสติกหรือไฟเบอร์กลาส
ค่ะ แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์กลาส เมื่อเผาในเตาที่มีความร้อนสูงเนี่ย
แจ่มบอกน้าแจ่มไม่แน่ใจว่ามันจะละลายหรือเปล่า

ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือมันอาจจะเข้าไปปั๊มโดนกระดูกหรือเปล่าเนี่ยเพราะเป็น number
มี number อยู่ แต่ไฟท้ายแต่ละรถแต่ละยี่ห้อก็จะมีแบบ ใช่ไฟท้ายแต่ละยี่ห้อมันก็จะมีโค้ดมีอะไรอยู่ในอะไหล่
อาจจะเป็นได้นะอาจจะเป็นได้ตัวเลขแล้วก็ขนาดของตัวเลขเนี่ย
ชิ้นงานอย่างที่เมื่อกี้บอกมามันก็ใกล้เคียงนะก็ใกล้
เขาบอกว่าจริงจริงพวกไฟเบอร์กลาสเนี่ย

ได้สูงถึงประมาณแบบร้อยยี่สิบองศาขึ้นไปเขาว่าแบบนั้นนะคะครับทีนี้หลังจากที่ทราบผลตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนนี้แล้วเนี่ยทางฝั่งนายสมใจกับนางทองดีพ่อ
ของนายสถาพรผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่ายอมรับ
กับผลที่ออกมาแต่มันแค่ติดใจแล้วก็แปลกใจเฉยว่า
มันไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาคุณภาคภูมิ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไอ้ตัวเลขที่มันขึ้นมาไอ้รหัสตัวเลขมันมันไม่ใช่เลขธรรมดาไง ครับ
มันคือเลขวันเกิดกับวันตายของลูกเขาอะบังเอิญมันไปตรงพอดีมันไปตรงพอดี
มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขของผู้ตายพอดีเออ เนี่ยแล้วมันไปอยู่ในกลองเท่ากระดูกของลูกพอดี
แต่เอาล่ะยอมรับผลการทดสอบตรวจสอบจากวิทยาศาสตร์ว่ามันไม่ใช่กระดูก
แต่ถึงแม้มันจะไม่ใช่แต่ก็อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลูกชายคงอยากสื่อสารกับครอบครัว ว่าทำบุญมาแค่นี้
ไปพิสูจน์จนกระจ่างว่าสุดท้ายแล้ว

ไม่ความที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นพลาสติก
ความร้อนแปดร้อยองศาใช่ไหมแล้วทำไมตรงนั้นจะไม่ละลายไปเลยถ้าเป็นพลาสติก
นะแล้วทำไมมันไม่ละลายเป็นเป็นผงไปเลยอะเป็นผงไปเลยอะแล้วทำไมมันอยู่เป็นชิ้นได้ หรือว่า
ตัวนี้อาจจะสื่อให้พ่อกับแม่สบายใจหรือเปล่า แต่ไม่ได้คิดถึงว่าไม่ได้ไม่คิดว่าจะจะว่าไม่จริงเป็นอะไรนะแต่ว่า
ถ้าท่านถ้าอาจารย์ออสพูดว่าไม่ใช่เราก็คือไม่ใช่ก็ไม่

แต่ที่แรกแล้วก็อยากพิสูจน์ทุกอย่างคืออยากพิสูจน์วิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ไม่เชื่อเหมือนกัน
มันจะเป็นไปได้ไงมันไม่มีไง หนึ่งในโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราก็เลยคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ก็ทำใจเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นตัวนี้เรา สบายใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดอย่างนี้ไง เขาจะสื่อสารให้เราสบายใจ
เรื่องของกระดูกเนี่ยคลายข้อสงสัยไปได้แล้ว
แต่พ่อแม่บอกตอนนี้ที่หนักใจคือเรื่องคดีความค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คู่กรณีคู่กรณีที่ว่าคือรถคันนี้
รถคันที่จอดอยู่ริมไหลทางและที่ลูกชายขี่ไปชน
เขาอ้างบอกว่าลูกชายนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด
เพราะมาชนรถมาชนท้ายรถเขาที่จอดอยู่เฉย
แต่ฝั่งพ่อแม่บอกว่าไหลทางมันห้ามจอด
แม้กระทั่งว่าคุณจอดฉุกเฉินคุณไม่มีการเปิดไฟ
คุณไม่มีการตั้งเครื่องกั้นไม่มีการส่งสัญญาณอะไรเลย

พ่อแม่เลยหนักใจเรื่องนี้มากแล้วก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วยค่ะ
ก็ยังสงสัยยังติดใจอยู่ตรงที่ว่า

ถึงว่าบอกว่าน้องเขาเป็นคนชนนะน้องเขาเป็นคนผิดอย่างเงี้ย

ที่เขาจอดหลายทางนี่ก็ผิดไหม
วิ่งไปอย่างเงี้ตรงไหลทางเงี้ยรถจอดเงี้ย

กิ่งไม้เลยปล่อยอะไรกั้นไว้มั่ง
นี่ก็ไม่มีไฟก็ไม่ได้เปิดใช่ไหม

พออันนี้เสร็จปั๊บเขาก็กลับ